ตัวเองนะคะหาสมุนไพรมากินกระชายมั่งฟ้าทลายโจรมั่ง
จนส่งผลนะคะให้ราคามันสูงขึ้น
แล้วก็มีความต้องการในท้องตลาดมาก
แล้วกลายเป็นช่องทางของมิจฉาชีพนะคะ
ผลิตฟ้าทลายโจรปลอมนะคะขึ้นมา
เพื่อที่จะมาขายให้กับเราเราท่าน
เพราะว่าทางอย.เนี่ยไปตรวจพบผลิตภัณฑ์ปลอมนะคะโดยฉลากระบุว่ามี
ประกอบของฟ้าทลายโจรแล้วก็ไปแอบอ้างใช้เลขอย.ของผลิตภัณฑ์อื่นตัวนี้เลยค่ะ อืม
คณะกรรมการอาหารและยานะคะเขาไปตรวจสอบเจอ
ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะชื่อว่าฟ้า
พบว่าส่วนประกอบระบุว่าฟ้าทลายโจร
มีฉลากแสดงสาระบบอาหาร
แต่ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ปลอม
เพราะว่าเลขผลิตภัณฑ์ที่โชว์เป็นของตัวอื่น
เป็นของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในชื่อฟ้าซึ่งส่วนประกอบก็คือพลูคาว
ไม่ใช่ฟ้าทลายโจรคือเอาเลขของผลิตภัณฑ์อื่นมาใส่
แล้วตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ไม่มีนะคะซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุข
จังหวัดปฐุมธานีตรวจสอบ สถานที่ผลิต
ก็พบว่าที่นั่นไม่มีการผลิตผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจรนะคะ
เป็นการแอบอ้างเลขใช้สาระบบของสารอาหารผลิตภัณฑ์อื่น
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคนก็ให้ความสนใจซื้อฟ้าทลายโจรมาตุนเก็บเอาไว้
ผลิตภัณฑ์ขาดตลาดอย่างรวดเร็วและอย่างที่บอกล่ะค่ะ
กลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสนะคะ
อย. ก็ส่งคำเตือนมาถึงทุกๆท่านด้วยนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้จัดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฉลากเนี่ยต้องมีเลขทะเบียนตำรับสมุนไพร
เขาก็แนะนำแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเราจะซื้อเนี่ยขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียด
จะได้ไม่เสี่ยงกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ มาตรฐานหรือเป็นผลิตภัณฑ์ปลอมนะคะ
คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ค่ะระบบการตรวจสอบการอนุญาตผลิตภัณฑ์
เราขึ้นไว้ให้สามารถสแกนได้เลยนะคะที่หน้าจอ
หรือว่าถ้าเจอผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าจะผิดกฎหมาย
ก็ช่วยกันนะคะร้องเรียนที่สายด่วนออย.
ก็เป็นคำเตือนในช่วงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองกันแบบนี้ค่ะ